คุณผู้ชมไปดูสาวโดยเฉพาะเลยในวงการบันเทิงเรา
แปลงโฉมแบบคอสตูมวันคริสต์มัส

คุณผู้ชมเริ่มกันที่คุณแม่สุดแซ่บ

ไม่เคยตกเทรนด์เมอรี่คริสต์มัสแบบนี้นะคะ

แฟชั่นรับคริสต์มัสหนาวเหรอ
ไม่สนเพราะว่าเป็นทิงเกอร์เบล

แวบแรกก็คือต้องร้องว้าว
เออด้วยความแบบว่าชุดสีทองระยิบระยับ
เอ่ยขับผิวขาวออร่าของเขา

แบบฉบับที่หลายคนขยี้ตาว่าเฮ้ย

แถมความผมสีบลอนทองบวกกับเมคอัพสุดเป๊ะคุณขา
มาครบสูตรแบบไม่ว่าให้

มาต่อกันที่อีกหนึ่งเจ้าแม่คอนเทนต์คอนใจค่ะ
เธอผู้มากับสายน้ำนี่

รวมสองทีมกันไว้ด้วยกันเลยนะ
ไอ้ตัวเขียวอะวันคริสต์มัสเราเห็นกันบ่อยแล้วใช่ไหมเออนะฮะ

เล่นเซิร์ฟเสิร์ฟคุณผู้ชมเช่นเคยนะ
โค้นความเครียดเลยนะคะแล้วก็ยกให้เลยค่ะ

แล้วค่ะต่อกันที่อีกหนึ่งสาวยังอยู่ในสายน้ำอยู่นะคะ
แต่ว่าขยายสเกลกว้างขึ้นหน่อยนี่เป็นไง
ชิเกรสกาลกล้าวชุดซานตี้แบบกระโปรงกระโปรงเหรอ
ไม่เอาอะขอใส่กางเกงดีกว่า
โพสต์สับกับบอร์ดในทะเลไปเลยคุณค่ะ
รวมหลายฟิลทั้งความน่ารักความขี้เล่นหรือจะเป็นความเซ็กซี่

แล้วคือทั้งแซมมี่ทั้งชีเกรสนี่นะคะตอนลอยกระทงเขาก็ปังมาแล้วนะ
พอคริสต์มัสก็คือสมการรอคอยคุณค่ะ
เดี๋ยวไปดูความเซ็กซี่แบบฉ่ำตามฉบับเกรซกาญจน์เกล้าค่ะ
โอ้โหคุณสวยน่ะ
Chimney tonight. โอ้โห คุณสวยมากคือวิวทะเลก็สวยแล้วแต่ว่าดิฉันว่าเกรซกาญจน์เกล้าสวยกว่า

เมืองนอกต้องมาศึกษาดูงานนะว่าเมืองไทยเขาทำกันยังไง นี่

ไปต่อค่ะกับแม่แพทย์นับประพาโอ้โห
คุณผู้ชมค่ะปีนี้มาเป็นหนาว

ดูจากรูปวูดขนนกสีขาว
ก็เป็นดีเทลให้ดูมีอะไรอยู่นะคะ
แล้วก็ยังโพสต์รูปพร้อมกับเฮียเรส
นี่น่ารักทั้งคู่เลยคุณผู้ชมดูเอา
เฮียเรสก็น่ารักแม่แพทย์ก็น่ารัก

มาชุดแบบว่าเป็นฟิลของขวัญนี่
สีเงินแถมปรับลุคเป็นสาวผม
ดำปกติเนี่ยโฟเขาจะผมบลอนหน่อยใช่ไหมล่ะ
คราวนี้ปรับลุคเป็นสาวผมดำยาว

เห็นแล้วอยากจะได้ของขวัญชิ้นนี้อยู่ไม่น้อยนะคุณนะ

ขอโทษขอโทษคุณผู้ชมมาส่องความเซ็กซี่ของซานตี้คนสวยคนนี้อีกคนละกันปานปานสุทัศตาเป็นยังไงมาแพ็คคู่นะจ๊ะซาน
มันน่ารักสดใสเนาะ feel แบบว่าแจกความสดใสรับคริสต์มาสไปเลย มันชื่นจิตชื่นใจมค่ะ

สองคนนี้มาแจกของขวัญนะคะยังไม่มีใคร

ปีนี้หวานผ่านไปคุณผู้ชมส่งท้ายนิดนึง
แซ่บซีดกันนิดนึงละกัน

ดิฉันบอกเลยว่าร้องโอ้ว้าวเลยนะคะ
เซ็กซี่ไอคอนโยยศวดี
คริสต์มัสปีนี้เบาที่ไหนเบาไม่เป็น

จริงพี่โยคือโพสต์ธรรมดาก็เซ็กซี่อยู่แล้ว

พอบวกกับอินเนอร์เต็มคาราเบลแบบนี้

โอ้ยแซนตี้ประเทศไทยนี่เขามีแต่แซ่บทั้งนั้นเลยนะคะ

ใครเจออะดิฉันจะได้เห็นคุณไหมชุดนี้
ฉันมีผ้าถุงแม่สีแดงอยู่กระโจมอกตู้เลยกับชุดนี้

อย่างนี้ก็ยังกล้าสู้เขานะ